คลิปภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้เจ้าของคลิปเขาบอกยืนยันเป็นเรื่องจริงเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม
อาจจะไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็ได้เอาไปดู อะไรอะ
ไปดูพร้อมกันไปดูพร้อมกันย้ำว่าเป็นตัวจริงนะฮะ
โปรยซะอยากดูเลยนะฮะ

ระวังนะใกล้บ้านหลังนี้ลูกเด็กเล็กแดงพวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยง

นี่ลงมาแล้วฮะเออใหญ่มาก
คนนี่นะเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นงูใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
มันงูยักษ์หรือเปล่าหรือมันอนาคอนด้า
มันเป็นงูเหลือมอะไรมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่ถามว่าเดี๋ยวคลิปนี้เมืองไทยจริงป่ะ
จริงป่ะเอออยากรู้นะฮะตัดต่อหรือเปล่า
เจ้าของคลิปผู้หญิงเขาบอกว่าฉันถ่ายเองเรื่องจริง
เมื่อกี้มีเสียงพูดมาไง ตัวเป็นเป็น
เป็นคนถ่ายมันเลื้อยอยู่หลังบ้านนะแถวครองสามวากรุงเทพ
นะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยจับแต่งูมันใหญ่แล้วมันหลบอยู่ใต้ถุน
ตอนนี้ยังจับไม่ได้ บ้านนั้นเป็นบ้านร้างครับ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตเขาไม่พลาดไหนถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงขอบ้านเลขที่หน่อย
ผู้หญิงก็บอกนี่ไงนี่ไงอะพี่จ๋าเผื่อมีโชคสามศูนย์สองทับหนึ่งเจ็ดหกจ้า
เป็นความจริงนะอยู่ในแถวชุมชนคลองสาวากรุงเทพมหานคร
คลองสามวาแถวนั้นมันมีคลองไงมันอาจจะหนีน้ำมาหรือเปล่า

คุณผู้ชมบางคนบอกว่าเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า